แต่อยากจะบอกว่าจะพาไปดูคนงานกลุ่มนี้กันหน่อย
ตอนนี้เขาคงรู้สึกว่าไม่มีอะไรโชคดีไปกว่านี้แล้ว
เพราะว่าคือเขาไปทำงานนะคะ
แล้วมันมีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่สูงกว่าสามสิบเมตร

เมตรพังลงมาคนงานหนีตายกันจ้าละวันเลยนะคะ
ได้รับบาดเจ็บกันไปแต่ไม่ถึงชีวิต
ศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุของโรงพยาบาลร้อยเอ็ด

มีอุบัติเหตุรูปปั้นพญานาคที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง
ถล่มลงมาทับคนงานจนได้รับบาดเจ็บหลาย
มีคนงานที่กำลังทำงานอยู่สี่คนได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็รีบประถมพยาบาลเบื้องต้น

ลำเลียงคนเจ็บส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ
แต่ละคนเนี่ยบาดแผลที่มีก็คือถลอกบ้าง

แต่ทุกคนปลอดภัยดี

บางคนเขาบอกเป็นปฏิหารองค์พญานาคช่วยไว้

ตอนนั้นเนี่ยมีคนงานประมาณแปดคน
ทำงานอยู่บนยอดขององค์พญานาค
แล้วอยู่เขาบอกว่าลมมันพัดแรงมาก

แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบ
โครงรูปปั้นได้ยินเสียงดังเป๊ะเหมือนไม้หักค่ะ
แล้วโครงรูปปั้นก็พังคลื่นลงมาเลย

จนถูกไม้ที่ทำมาเป็นนั่งร้านเนี่ย

คือผู้ชายคนนี้ถูกเย็บแผลไปเป็นสิบกว่าเข็ม
แล้วพอเหตุการณ์สงบลงก็เลยร้องให้คนช่วย
ไม่ทันตั้งตัวเลยแต่เหมือนมีปฏิหาร
เพราะขณะที่องค์พญานาคพังลงมานั้น
คนงานทุกคนเขาบอกไหลตามลงมา

พอตัวแตะถึงพื้นแล้วรู้ว่าไม่ได้บาดเจ็บสาหัสอะไรกัน

เดชบุญ ไม่ถึงตาย

แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบกันอยู่นะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นพบแบบนี้นะครับ
บอกว่าตรวจสอบพบว่าโครงเหล็ก
ซึ่งเป็นโครงที่จะปั้นพญานาคเนี่ยนะฮะ
เป็นโครงสร้างจุดหนึ่งมันขาดแล้วก็ดีดตัวออกจากโครงสร้างที่กำลังก่อสร้างอยู่

ใช่ฮะแล้วก็ตอนนั้นก็มีลมพัดแรงด้วย
ทีนี้ทางผู้คุมงานเนี่ย
ก็ต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรต่อไป
เพราะว่าองค์พญานาคองค์นี้จะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของร้อยเอ็ด
ชาวร้อยเอ็ดเขาก็ฝ่ายฝันอยากให้สร้างสำเร็จนะครับ